เมื่อกี้ที่เราบอกไปคือมันเป็นวลีเด็ดของคุณแม่ชมพู่อารยา

เพราะว่าเธอเจอกระแสดราม่าเยอะแยะมากมาย
ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์หนึ่งที่มี

อีกหนึ่งประเด็นที่มีภาพหลุดของเธอกับชายหนุ่มอีกหนึ่งคน
ซึ่งเรียกได้ว่าน่าจะเป็นคนรู้ใจคนใหม่งานนี้
เธอออกมายอมรับแล้วแต่ว่าจะเป็นไงไปฟังกันจ้า
หัวกระดายไม่เคยแห้งเลยทีเดียว
สำหรับนางเอกคนสวยมินพีชยา
เพราะปิดจ๊อปความสัมพันธ์กับไฮโซบอส
แบบที่สื่อยังงงเจ้าตัวก็โผล่มามีภาพหลุดกับหนุ่มตีใส่แว่น
โดยเธอยอมรับว่ารู้จักกับหนุ่มในภาพ
และขอยกให้เป็นที่ปรึกษาในทุกเรื่อง
แถมคุยฟุ้งว่าเข้าทางผู้ใหญ่ได้ดี
คุณพ่อคุณแม่เปิดไฟเขียวชมเปราะว่าคนนี้โอเค

เธอไม่ขอเอ่ยถึงว่าเหตุใดถึงยุติความสัมพันธ์
รวมถึงประเด็นที่นางเอกสาวต่างช่องแยมมัธิรา

ไม่มีอะไรค่ะก็จริงเป็นพี่ที่รู้จัก

ตอนนี้พี่เขาก็ดูเต็มที่แล้วก็จริงใจแล้วก็เข้าทางผู้ใหญ่ด้วย
เรียกว่าเขาเดินหน้าจีบเราชัดเจนไหมคะน้องมิน

แล้วแล้วมินล่ะเปิดใจรับเขาหรือเปล่า

แล้วก็ดูจริงใจก็ตอนนี้เข้าทางคุณพ่อคุณแม่ค่ะ

เข้าตามต่อออกตามประตูเป็นเรื่องปกติ

คุณแม่ก็เคยพูดมานานแล้วแหละว่ามินเหมาะกับผู้ใหญ่
แล้วก็อะไรที่เขาเคยพูดแต่ที่ผ่านมามินก็ดื้อนิดนึง
ก็เหมือนแบบเออผู้ใหญ่อายุเยอะไปอะไรอย่างเงี้ยแต่
แต่พอมันก็พิสูจน์อะไรหลายอย่างค่ะ
ว่าที่ผ่านมาเราก็เราก็ทำงานเยอะเนอะ
เราก็อาจจะต้องการคนที่แบบ ดูแลเราได้
ตอนนี้อะคะก็ เอ่อเป็น ที่ปรึกษาดีไหม ปรึกษาอะไรไม่ว่ากันอีกทีแล้วกันนะ
เรื่องหัวใจดูกำลังจะราบรื่น แต่ที่ทำท่าจะมีประเด็นดราม่าเห็นจะเป็นกระทู้หนึ่งในเว็บไซต์พันทิปที่ออกมาแฉพฤติกรรมความ
ไม่น่ารักของนางเอกคนหนึ่ง ที่ตอนนี้เรตติ้งกำลังต
เพราะพยายามอัปเกรดตัวเองจนเพื่อนในวงการพากันหันหลังให้ โดยมินพีชญายืนยันว่าไม่ได้หมายถึงเธอแน่นอน และวอนคนอย่าหาเรื่องทับถม และขอลอยตัวเหนือดราม่าในครั้งนี้ค่ะ ไม่น่าจะ
หรอกค่ะเพราะมินก็ยังไปหาเพื่อนปกติแล้วก็กินข้าวกับเพื่อนเนาะแล้วก็ตอนนี้ก็งานเยอะมากด้วย

แต่ว่ามินว่าในวงการอย่าทับถมกันเลยค่ะ

ไม่เลยค่ะมินเพิ่งได้ยินครั้งแรกนี่แหละค่ะ

ถ้ามีอะไรที่ต้องปรับปรุงตัวเราก็ทำตัวอ่อนน้อมถ่อมตนปกติค่ะ

ก็ไม่เป็นไรค่ะก็เอาที่ทุกคนมีความสุขเนอะ
เราเรียกว่าลอยตัวเหนือดราม่าดีกว่าค่ะ